พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพังงาค่ะมีรถเก๋งพุ่งชนร้านค้าจนร้านเนี่ยพังยับเยินเลยนะคะ
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันวาเลนไทย
ครับจนถึงวันนี้รถยังคาอยู่ใต้หลังคาร้านยังคาอยู่ที่เดิม
นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวแถวนั้นนึกว่าเอ๊ะมันอะไรไปถ่ายรูปคู่ด้วยดีไหม
อย่างนั้นเลยเหรอ จริงเอาเดี๋ยวไปดูค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่ค่ะภาพจากกล้องหน้ารถรถเก๋งเหมือนกับหักหลบรถจักรยานยนต์เสียหลัก
แล้วพุ่งไปชนร้านขายอาหาร
ขายเครื่องดื่ม ขวาแล้วออกซ้ายแล้วตู้มเลย
ที่เขาหลักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะคะ ครับ
แล้วร้านเนี่ยเสียหายหลังคาพังยุบข่าวของโต๊ะเก้าอี้โอ้โหพังยับเยิน
แล้วคาอยู่แบบนี้คาอยู่ใต้หลังคาแบบนี้รถเก๋งเองก็พังนะคะ
ด้านหน้าคือยุบ เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้
ยังจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ รถเก๋งคันนี้ยังจอดอยู่ตรงนี้ วันนี้ยี่สิบสอง
ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้คำถามคือแล้วทำไมไม่เคลื่อนย้ายออกไปล่ะ
แล้วก็ซ่อมแซมร้านซ่อมรถซ่อมอะไรเจ้าของร้านบอกว่าคือรถคันนี้
ขับมาจากอำเภอท้ายเหมืองมุ่งหน้าไปอำเภอตะกัวป่า
ถนนเป็นทางตรงอยู่ระหว่างก่อสร้างมีการวางแบรีเออร์ทำให้มันเป็นคอขวดนะคะ
ปกติเขาไม่ขับเร็วกันเขารู้ว่ามีการก่อสร้างไงคะ
ควรจะขับเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คนขับรถเก่งอ้างว่ารถจักรยานยนต์ตัดหน้าก็เลยต้องหักหลบ
แต่มีคนสังเกตเห็นว่าขับเร็วน่าจะขับเกินร้อย
น่าจะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เขาบอกเหมือนกับเข็มมันค้างอยู่แต่ไม่แน่ใจนะคะ
เข็มค้างอยู่เพราะว่าขับเร็วขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่ามันเร็ว
ทีนี้ช่างมาประเมินความเสียหายแล้ว
เจ้าของร้านบอกว่าไปบอกคนขับรถแล้ว
มาเลยชดใช้ค่าเสียหายเลย
คนขับรถตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
ไม่มีเงินหาเช้ากินค่ำ
ตอนนี้ลำบากมากเลยไม่มีเงินจริงจะทำยังไงล่ะ
แต่ตอนนี้ร้านค้าเขาก็แล้วเขาจะทำยังไงอะ เออ
ช่วงนี้เขาก็อยากจะค้าขายอะ

ถ้าคุณไม่จ่ายค่าเสียหายไม่เอารถออกไม่ไปซ่อม

ไม่มีใครได้ใช้รถไม่มีใครได้ใช้ร้าน
ไปฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
วิศกรลกบอกว่าให้ลองให้ช่างมาตีดูในทางของคุณว่าช่างตีเท่าไหร่ ฉัน
ทางของเราเราก็ให้ช่างของเรามาตีแล้วก็ประมาณห้าแสน เบื้องต้นถึงทีนี้เขาก็ตอบเรามาว่า
ผมไม่มีจ่ายไม่มีปัญญาจ่ายหรอกว่า
เพราะผมก็คนจนนี่คนทำมาหากิน

กว่าจะหาเงินได้ใส่กระเป๋าแต่ละวัน
หนูก็ตอบกลับไปว่าหนูก็ไม่ได้เป็นคนรวยนะ
กว่าหนูจะมีได้หนูก็กู้กู้หนี้ยืมสินเข้ามา

เพราะว่าพร้อมที่จะเปิดแล้วกับเราไม่ได้เปิด
เราเสียโอกาสทางการทำธุรกิจอะ

น่าจะเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย

ว่าเขาขับเร็วหรือไม่เร็วอย่างไร
แต่ประเด็นคือด้วยความที่ยังไม่สามารถ

แล้วรถมันยังคาอยู่ใต้หลังคาร้าน

นึกว่าเป็นปฏิมากรรมงานศิลปะ
คือมันมันยังมีส่วนของร้านส่วนหนึ่งที่พอเปิดได้
เขาก็ไปถ่ายรูปกับรถที่คาอยู่ใต้หลังคา
งงไงคะว่าทำไมไม่เคลื่อนย้ายออกไป

ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ

ว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายหรือเปล่า
คือตำรวจบอกว่าตรวจไปตั้งแต่แรกแล้ว

ทีนี้ต้องนัดสองฝ่ายมาเจรจาเรื่องค่าเสียหาย

ถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายรถออกไปจากที่ร้านเขาได้

บางทีตำรวจอาจจะต้องช่วยพี่เจ้าของร้านเขาหน่อย
เอารถยงรถยกอะไรมายกรถของกลางไปเก็บที่โรงพักก่อนได้ไหม
ดีกว่าที่จะปล่อยคาราคาซังเอาไว้แบบนี้นะคะ
ทีนี้มันมันไปไหนต่อกันไม่ได้ทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าของรถทั้งเจ้าของร้าน
ถ้าตำรวจช่วยได้เอารถของกลางเนี่ยยกไปเก็บที่โรงพักก่อน
ที่เหลือเจ้าของร้าน ถ้าเกิดว่าเขาบอกไม่มีตังค์ซ่อมให้อะ

แล้วก็ไปฟ้องร้องก็ต้องไปตรงนั้นเอา

ค่ะก็เละอยู่แบบนี้ค่ะตั้งแต่สิบสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
ดูสิเนี่ย ท่านผู้ชมครับ